ท่านเคยเจอลักษณะของมิจฉาชีพบนท้องถนน
แบบมาแกล้งมาเฉียวมาชนเรา
แล้วเรียกร้องจะเอาเงินจากเราไหม
จะมาตบทรัพย์จะมารีดทรัพย์จากเราอย่างนี้

เคยเจอรูปแบบไหนบอกกันไว้หน่อยนะครับเพราะว่ามีครอบครัวหนึ่งนะครับ
เขาเจอบุคคลที่ก่อเหตุซึ่งสันนิษฐานว่าลักษณะน่าจะเป็นแก๊งแบบนี้เนี่ยแหละ แต่คราวนี้เขาจับพิรุธจับสังเกตได้ พอไม่ยอมมันซ้อมซะ เสียชีวิตเลยอะนะ ฝ่ายที่เป็นสามีนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนอืม ค่ะ ใช่ จนตายเลยนะ ค่ะ ครสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับตอนเย็นวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
ในท้องที่ของอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ผู้เสียชีวิตอายุห้าสิบเจ็ดปีชื่อนายปัญญา
วันนั้นเขาขับรถกระบะไป
ไปกับภรรยาแล้วก็ลูกสามคน
จะไปทำธุระที่อำเภอท่าตะโก
ตอนที่เดินทางผ่านสี่แยกใดตานอำเภอโคกดือ

คนที่เป็นคนขับก็คือสามีเนี่ย
พยายามที่จะเร่งเครื่องแซงรถกระบะคันหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า
คือในรถเนี่ยเขาบอกลักษณะได้ยินเสียงเหมือนแค่เหมือนกับเหยียบขวดพลาสติก

ก็ขับไปเรื่อย แล้วก็มีรถกระบะสองคันขับตามมา ค่ะ
คันหนึ่งขับมาเพื่อจะเรียกบอกว่า
เอานี่ลุงขับรถชนเขาทำไมไม่จอด

ส่วนอีกคันนึงคันหลังเนี่ยนะ
ที่บอกว่าถูกเฉียวถูกชนเนี่ยมีผู้ชายสองคน
แต่ ผู้ที่เป็นคนขับรถกระบะ แล้วถูกซ้อมจนเสียชีวิตเนี่ย
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาสังเกตเห็นไอ้กันชนหน้ารถที่บอกถูกเฉียวถูกชนอะ

ใช่ค่ะมันห้อยลงมาจริงแต่มันมีเชือกผูกอยู่แบบนี้ตามภาพกราฟิกเลย
เขาก็เลยถามไงคะว่าอ้าวชนมาแล้วก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้พอถามไปแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหเท่านั้นแหละ
ไอ้สองคนนี้มันรุมทำร้ายเขาเลยอะ

ค่ะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คือเขาก็สงสัยไงว่าเอาก็เราถ้าเราชนกันตรงสี่แยกเมื่อสักครู่เนี้ย
แล้วคุณจะเอาเชือกผูกอะไรตรงตอนไหนอะ
ถูกต้องนะครับ เราเล่าให้ฟังคร่าวก่อนนะครับ ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านโคกมะขวิดตำบลสำโรงชัยอำเภอภัยสาลี
จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นบ้านของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อนายปัญญาคุ้มตระกูลอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ
ก็ตอนที่ถูกผู้ชายสองคนที่ขับรถตามมาบอกว่าไปเฉียวชนรถเขาเสียหายเนี่ย
แล้วก็ทำร้ายอย่างรุนแรงจนบาดเจ็บสาหัส สาหัสก็คือกระโหลกศีรษะแตกนะฮะ
แต่ว่าทางครอบครัวตั้งข้อสังเกตว่าไอ้กลุ่มที่มารุมทำร้าย
พฤติกรรมแบบนี้มันมิจฉาชีพมาตบทรัพย์ตามท้องถนนหรือเปล่า
หากปล่อยทิ้งไว้เกรงว่าเดี๋ยวมันจะไปทำกับคนอื่นอีก
ค่ะ เพราะพอตั้งข้อสังเกตแล้วไม่ยอมจ่ายเงินให้มันมันซ้อมเลยนะครับอืม
นี่คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ นางสมปองคุ้มตระกูล
เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าบ่ายวันเกิดเหตุ
กับสามีลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานชายด้วยรวมแล้วทั้งหมดห้าคน
เดี๋ยวดูกราฟิกอีกสักครั้งหนึ่ง

ระหว่างทางกลับบ้านช่วงถนน
ที่จะมุ่งหน้าเข้าอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์จุดเกิดเหตุ
ห่างจากแยกภัยสาลีหรือว่าแยกใดตานประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็มีรถ คันหนึ่งที่ขับมาประกบตะโกนบอกสามีที่เป็นคนขับว่า
ลุงลุงขับรถชนคนอื่นทำไมไม่จอดขับหนีทำไมทุกคนในรถก็งง
เพราะว่า นั่งรถกันมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าไปเฉียวไปชนอะไรตอนไหน นะ
แค่ได้ยินเสียงดังแกรกคล้ายกับรถเหยียบขวดน้ำพลาสติก
ก่อนจะมีการตะโกนบอกว่าชนแล้วหนีไม่ไม่กี่นาทีอะนะครับ แล้วก็มีรถกระบะอีกคันนึง
บุรีลำ ขับมาอีกคันหนึ่งมาจอดต่อท้าย สามีของคุณสมปองเขาก็เลยจอดรถ

ทั้งผู้ตายก็คือนายปัญญานะแล้วก็ตัวนางสมปองที่เป็นภรรยา
ลูกสาวลูกชายหลานด้วยก็ลงมาจากรถ ฝั่งรถกระบะเป็นผู้ชายสองคน
ลงมาจากรถ มาบอกว่าชนแล้วหนีทำไม สามีก็บอกว่าเอ๊ะชนตอนไหน
ไม่เห็นรู้เลยชายสองคนก็ถามว่าเอาอย่างนี้ดีกว่ามีประกันไหม
มีประกันก็จ่ายมาดีกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ฝ่ายผู้ตายเขาบอกว่าเขาไม่มีประกัน
พอเขาบอกว่าไม่มีประกันเขาก็เดินไปดูรถ กระบะว่าเอ๊ะไปชนเนี่ยครับ
ชนตรงไหนมันหนักขนาดไหนพอไปดูแล้วมันเห็นเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
คือกันชนหน้ามันห้อยลงมามันหย่อนลงมาแต่มีเชือกผูกรั้งเอาไว้กับกระโปรงหน้ารถแบบนี้ค่ะ
ตัวสามีเขาก็เลยถามว่าอ้าวนี่ถูกชนมาก่อนหน้านี้แล้วเหรอ พูดแค่นี้เลยนะ
ผู้ชายสองคนนี้ก็ต่อยเลย จบประโยคนี้โดนต่อยเลยอะค่ะ ตอนนั้นเนี่ย อืม
ตัวภรรยาบอกว่าวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะมีคนที่ทำงานอยู่ที่ร้านค้าไม้แถวนั้นเนี่ย
ตัวภรรยาวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากตรงนั้นพอกลับมาสามีนอนตาค้างแน่นิ่งไปแล้วอะ
แล้วก็ระหว่างที่สามีถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะคะลูกก็อยู่นะ ลูกดูอยู่ตลอด
แล้วก็พยายามร้องขอความเมตตาจากคนร้ายอะพยายามร้องให้หยุดคนร้ายไม่หยุด
จนเนี่ยตอนภรรยาไปเจอคือนอนนิ่งตาค้างไปแล้วอะก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าช่วงชุลมุนที่มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ชายสองคนที่ขับรถกระบะอ้างว่าถูกชนเนี่ยนะขับรถหนีไปเลย หนีไปเลย
พอส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลภัยสาลีเนี่ยนะคะส่งต่อไปอีกไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์สุดท้าย
เสียชีวิตนะอยู่โรงพยาบาลสองวันแล้วก็เสียชีวิต
ภรรยาบอกว่าคนร้ายไม่น่าจะทำร้ายกันหนักขนาดนี้
อาการของสามีที่เสียชีวิตคือกระโหลกศีรษะแตกนะคะคุณผู้ชม
เลือดข้างในสมองด้วยอะแล้วเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
ภรรยาก็เลยบอกว่าตอนนี้กลัวมากกลัวคนร้ายจะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวอีก
อยากจะให้จับตัวให้ได้อยากจะให้นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
รถเราเนี่ยวิ่งมาธรรมดาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็วิ่งมาธรรมดาไม่ได้ไวไม่ได้เวยอะไรแล้ว
วิ่งมาทีนี้ก็มันเสียงแกรบ มันก็เหยียบขวดพลาสติกเนี่ยรถอะนะ
แล้วก็รถเนี่ยแวบหน่อยนึงรู้แล้วว่าแวบหน่อยนึงแต่ไม่ได้ไม่รู้ว่าชน
ไปหาหมอหมอก็บอกว่าคนไข้เนี่ยเป็นมาก เป็นมากทีนี้ก็บอกว่าไม่แน่อาจจะไม่ถึงสวรรค์ประชารักษ์
เพราะว่าเป็นมากถูกตัวหัวทั้งนั้นเลยแตก
ถ้าเป็นไปได้อยากให้จับตัวแล้วอยากจะให้มาขอเข้ามาคนตายว่าทำด้วยสาเหตุอะไร ไม่ได้มีเรื่องติดกันค้างกันไว้อย่างเงี้ยเราไม่รู้จักกันเลยเนี่ย ทำมากเกินไปหรือเปล่า
สำหรับศพของนายปัญญาชาปนกิจศพไปแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ
ทีนี้เนี่ยดูท่าทางแล้วมันคงจะไม่ใช่แค่ไอ้สองคนที่มากับรถกระบะคันหลังใช่ไหม
ก็ต้องไปดูว่าคันแรกอะที่ว่าขับตามมาแล้วก็ตะโกนเรียกบอกว่าลุงลุง
ทำไมจอดอ่าไม่จอดรถขับรถชนเขาแล้วขับหนีอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอย่างไรนะครับความคืบหน้าเรื่องคดีนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนสพภัยสาลีเจ้าของท้องที่
พันตำรวจรีธีรยุทธ์ผู้แสงบอกว่าคดีนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆแล้ว เบื้องต้นพบว่ารถต้องสงสัยทั้งสองคัน
ขับตามประกบหน้าหลังไล่ตามรถของผู้ตายมาตั้งแต่อำเภอท่าตะโก
แล้วก็ทราบตัวเจ้าของรถกระบะคันที่ก่อเหตุแล้วนะครับเป็นรถกระบะ
ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำตอนนี้ส่งหมายเรียกให้มาสอบปากคำแล้ว
แต่จากการสอบถามเบื้องต้นนะ เจ้าของรถ อ้างว่าได้ขายรถกระบะต่อให้กับคนอื่นไปแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมอยู่ยังไม่สามารถระบุได้ว่ารถกระบะ
ทั้งรถผู้ก่อเหตุและรถอีกคันหนึ่งที่เรียกให้รถของผู้ตายจอดเนี่ย
มีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันธุ์เป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือไม่ ตอนนี้รู้ทะเบียนคันเดียวคือ
โยต้าวีโก้สีบรอนทองคันเกิดเหตุนะครับหมายเลขทะเบียน
บใบไม้บใบไม้แปดเก้าเก้าสี่บุรีรัมย์ซึ่งเป็นการสวมป้ายทะเบียนจากคันอื่นมา
ไม่ใช่ป้ายทะเบียนจริงนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วหนึ่งคนนะครับ
แต่ก็มีรายงานว่ามีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งนะ ค่ะ
เขาเดินทางมาจากอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์มาที่ภัยสาลี
มาให้ข้อมูลกับตำรวจสพภัยสาลีเจ้าของคดีเมื่อสักครู่นี้
ได้โพสต์เตือนภัยเอาไว้ซึ่งผู้เสียหายรายนี้เขาให้ข้อมูลว่าถูกกลุ่มแก๊งรายเนี้ย
ทำแบบลักษณะแบบนี้เลยจำลักษณะของรถกระบะสองคันที่ก่อเหตุได้เป็นอย่างดี
เชื่อว่าเป็นแก๊งเดียวกันที่เขาก็เคยโดนเหมือนกัน อ๋อเคยไปก่อเหตุมาแล้วด้วย
เคยก่อเหตุมาแล้วก็กรณีนี้ก็คงจะแบบไม่ได้จ่ายเงินไง
ตามข้ามอำเภอมาเลยเนี่ยค่ะ ครับ